นักท่องเที่ยวชาวจีนล้นเมืองไทย
เม็ดเงินท่องเที่ยวไหลเข้าประเทศมหาศาล
คุ้มหรือไม่กับทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องสูญเสีย
มองสองมุมในถามตรงๆกับจอมขวัญ